ประเด็นนี้ก็ต้องยอมรับนะครับว่าสังคมให้ความสนใจ

เขียนว่าข่มขืนเท่ากับประหารคุณจะเห็นความคิดเห็นเยอะเลย
หลายคนมาแสดงความคิดเห็นแบบนี้อยากให้ประหารไปเลย
หลายคนแสงความคิดเห็นแบบนี้ตัดไปเลยอวัยวะเพศ
บางคนก็บอกว่าจะต้องดูกฎหมายของต่างประเทศด้วย
บางทีประเทศอื่นเขาไม่มีการประหารชีวิตแล้ว

บางคนก็บอกใช้ตามอีกประเทศหนึ่งสิเขาฉีดให้ฝ่อก็ว่ากันไป
อยากได้รับฟังความคิดเห็นจากคุณผู้ชมผ่านไลน์หน้าจอ
หรือว่าถ้ามีคำถามเกี่ยวกับเรื่องข้อกฎหมายตรงนี้

เพราะว่าช่วงปีสองปีที่ผ่านมาเราก็ต้องยอมรับ
ว่าคดีข่มขืนยังไม่ได้ลดลงในประเทศไทย
แล้วก็มีเหตุข่มขืนแล้วฆ่าที่เป็นเหตุสลดใจ

วันนี้เราลองรวบรวมคดีดังมาให้คุณผู้ชมได้ย้อนรอย
กลับไปดูกันซะหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้นกับสังคมไทยครับ

คดีข่มขืนได้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง
และสร้างความสะเทือนขวัญให้กับสังคมเป็นอย่างมาก
เกิดจากความคึกขนองของกลุ่มวัยรุ่น
หรือติดยาเสพติดจนไม่สามารถควบคุมอารมณ์ได้
แม้หลายคนจะถูกจับดำเนินคดีไปแล้ว

ลงมือก่อเหตุในลักษณะเดียวกันอีก
เริ่มจากคดีที่เกิดขึ้นบนรถไฟ

น้องแก้มวัย สิบสาม ปีหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย
ตามหาทั่วขบวนรถไฟก็ไม่พบ
กระทั่งพบศพริมป่าข้างทางรถไฟ
ในอำเภอปรานบุรีจังหวัดประจวบคิริคัน
ผู้ต้องหาในคดีนี้คือนายวัญชัยแสงขาวหรือเกม
เป็นพนักงานทำความสะอาดรถไฟประจำขบวนนี้

เสพยาบ้าไปจำนวนสามเม็ด
และดูคลิปลามกก่อนที่จะดื่มเบียร์และก่อเหตุสุดสลด
โดยใช้หมอนกดหน้าและบีบคอจนสลบ
และไม่รู้ว่าเสียชีวิตหรือไม่

จากนั้นได้ผลักร่างทิ้งลงข้างทาง
นอกจากนี้นายเกมยังสารภาพว่า
เคยก่อเหตุข่มขืนพนักงานของการรถไฟมาแล้วถึงสองครั้ง

อีกทั้งผู้เสียหายเกิดความอับอาย

พบว่าเคยต้องโทษเกี่ยวกับคดียาเสพติดมาแล้วถึงสองครั้ง

คดีน้องการ์ตูนวัยเพียงหกขวบ
ถูกนายหนุ่ยหรือติ๊งต่างลวงไปฆ่าข่มขืน
บริเวณป่าบรกติดสถานีรถไฟฟ้าแบริ่งบางนา

เมื่อมีอาการเมาทุกครั้งมักจะควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้

ก่อนฉุดเข้าข้างทางบริเวณปากซอยลาซาน

จึงใช้มือบีบคอจนแน่นิ่งไป
ซึ่งน้องการ์ตูนไม่ใช่คนแรกที่เป็นเหยื่อของนายหนุ่ย
เพราะนายหนุ่ยเคยก่อเหตุเช่นนี้มาแล้วถึงสิบครั้ง
และอายุประมาณ สิบสองถึงสิบสาม ปีทั้งสิ้น
ขณะเดียวกันได้ฆ่าเหยื่อถึงสี่ศพ

นายหนุ่ยเคยติดคุกคดีภาคผู้เยาว์มาแล้ว
ตามด้วยคดีของนางสาวจุธามาศวัย สิบเก้า ปี
ถูกข่มขืนต่อหน้านายพัศกรแฟนนุ่ม
ก่อนที่จะนำตัวไปทำร้ายร่างกาย
และนำไปทิ้งลงเหวลึกที่ริมถนนเขาพับผ้าพัทธลุงตรัง
ห่างจากจุดฝังแฟนนุ่มประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตร
เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อย
แต่โชคดีที่นางสาวจุธามาศรอดชีวิต

ชื่อนายคิวและนายเจมส์อายุ สิบเจ็ด ปี

ร่วมกันลงมือฆ่านายพัศกรก่อนที่จะข่มขืนนางสาวจุธามาศ
เพราะโกรธแค้นที่นายพัศกรชอบพูดจาหยามและท้าทาย

เกิดขึ้นเมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพัน
นางสาวจุฬารัตน์โทวนาหรืออิ๋วครูอัตราจ้าง
ถูกนายชาตรีร่วมสูงเนินซึ่งอยู่ห้องเช่าติดกัน
ได้ฆ่าโหดปาดคอเกือบขาด

แอบชอบผู้ตายจึงเข้ามาข่มขืน
แต่ผู้ตายขัดขืนจึงใช้มีดปาดคอจนเสียชีวิต
ขณะที่นายชาตรีเคยถูกจับคดีข่มขืนภรรยาเพื่อนมาแล้ว
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถูกจำคุก หนึ่ง ปี แปด เดือน
และพ้นโทษออกมาเมื่อเดือนสิงหาคมปีที่ผ่านมา
จากเหตุการณ์สะเทือนขวัญที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า
สร้างความสูญเสียและโศกเศร้าให้กับหลายครอบครัว
เรียกร้องให้ลงโทษประหารชีวิตกับผู้กระทำผิด
ก็เกิดขึ้นทุกครั้งแต่เมื่อเวลาผ่านไป
ข้อเรียกร้องก็ค่อยเงียบหายไปตามการเวลา
กว่าจะเกิดความสูญเสียขึ้นอีกครั้ง
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
สังคมกำลังเรียกร้องแต่ก็ต้องดูทั้งเหตุ
แล้วก็ต้องดูทั้งผลด้วยนะครับแต่ว่าบางท่านบอกเออ
ถ้าไม่เกิดกับญาติคุณไม่เกิดกับคนในครอบครัวคุณ
คุณไม่รู้หรอกว่ามันเจ็บช้ำน้ำใจแค่ไหน
แต่ข้อกฎหมายเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กัน

บอกว่าทั่วโลกคดีข่มขืนที่แจ้งความ

ที่แจ้งความเกิดขึ้น สองพัน ขออภัย สองพัน ที่น้อยไป

อันนี้บอกว่าใน หกสิบห้า ประเทศนะคะคุณผู้ชม
แล้วก็ย้ำด้วยว่าเป็นคดีที่มีการแจ้งความ
ที่เยอะที่สุดคืออเมริกา
รองลงมาแอฟริกาใต้อินเดียแล้วก็อังกฤษ
ส่วนไทยอยู่ใน สิบ อันดับแรกเช่นเดียวกัน

และแจ้งความ ห้าพันถึงหกพัน คนต่อปีนะครับ

ในกรุงเทพมหานครมีเด็กแล้วก็ผู้หญิง
ที่ถูกข่มขืนเฉลี่ย แปดสิบเจ็ด คนต่อวัน

ผู้หญิงหนึ่งในหกคนถูกข่มขืน
ผู้ชายไม่รอดเหมือนกันหนึ่งในสามสิบสามคนถูกข่มขืนด้วยนะฮะ
และ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในคดีข่มขืนที่เกิดขึ้นน่าสนใจมาก
เพราะว่าคนที่ถูกข่มขืนรู้จักกับคนที่ทำร้าย
อาจจะเป็นเพื่อนอาจจะเป็นคนในครอบครัว
อาจจะเป็นญาติใกล้ชิดเพื่อนบ้านต่างนานาเนี่ย

แล้วก็มีเด็กที่ถูกข่มขืนแล้วฆ่าเนี่ย
ด้วยวัยเพียงแค่๑ขวบกับอีกแปดเดือน

ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะมาร่วมพูดคุยกันค่ะ
มีสองฝากฝั่งความคิดเห็นรวมถึงทนายมาอยู่ในรายการของเราด้วยนะคะ

เป็นประจำทุกวันพุธกลางสัปดาห์แบบนี้

เรื่องเกี่ยวกับการข่มขืนนี่มีส่งเข้ามาเยอะเลยค่ะ

แขกรับเชิญของเราท่านแรกนะคะเป็นประจำนั่นก็คืออาจารย์วสันต์ฝีมือช่าง
รองประธานเผยแพร่กฎหมายสภาทนายความนะคะ
ท่านต่อไปนะครับที่จะมาพูดคุยกับเรา
ก็คือคุณทกรอำพันธ์เปรม
ผู้รณรงค์แก้กฎหมายฆ่าข่มขืนครับ
อีกท่านก็คือผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธนันศักดิ์บวรนันทกุล
ที่เป็นอาจารย์หลักสูตรอาชญาวิทยาการบริหารงานยุติธรรมมหาวิทยาลัยมหิดล

โอ้โหวันนี้เข้มข้นนะฮะ

ตัดเลยไหมตัดให้หมดไปเลย
นะฮะจะได้อยู่อย่างอับอันนี้ไลน์จริงนะหน้าจอ

ถามอาจารย์วสันก่อนเรื่องของข้อกฎหมายในบ้านเรา
ตอนนี้ข้อกฎหมายที่เกี่ยวกับเรื่องของการลงโทษ

ครับก็มันเป็นอย่างนี้นะครับ
เรื่องของบทลงโทษคดีข่มขืนแล้วฆ่า
แล้วก็มีทั้งฆ่าแล้วก็ค่อยข่มขืน
อาจารย์บอกแบบนี้เพราะว่าโทษของทั้งสองแบบนี้

ลักษณะการกระทำก็ไม่เหมือนกัน
ก็คือข่มขืนแล้วฆ่าเนี่ยก็คือมันมีสองเจตนา ครับ
นะครับก็คือเจตนาที่เข้าไปข่มขืนก่อน
เสร็จแล้วกลัวตนเองจะมีความผิด นะครับ ครับ
ก็ปกปิดความผิดนั้นเสียนะครับโดยที่ว่า
ฆ่าเขาให้ตายเพราะเป็นคนรู้จักกันบ้าง นะครับ ครับ
เป็นคนใกล้ชิดกันบ้าง นะ ครับ
อยู่ในแวดวงตรงนั้นแถวนั้นแหละอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
นะอันนี้ก็คือฆ่าเพื่อปกปิด ครับ
และอีกประเด็นหนึ่งครับก็คือฆ่าแล้วค่อยข่มขืน

ว่าวัตถุประสงค์มันก็คือจะไปข่มขืนเขานั่นแหละ
แต่ว่าเพื่อความสะดวก นะครับฆ่าซะก่อน ครับ
แต่พอฆ่าแล้วทีนี้สภาพของคนเนี่ยนะครับ
ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยมาตราสิบห้า
เขาบอกสภาพบุคคลตั้งแต่คลอดอยู่รอดเป็นทารกนะครับ
แล้วก็สิ้นสุดลงเมื่อตาย ครับ
นะครับ อันนี้ก็เวลาฆ่าแล้วเนี่ยตายแล้ว

มันก็จะอันนี้โทษก็คือประหารชีวิตทั้งนั้นแหละครับ
แต่ทำไมไม่ประหารแหละนะครับ
ก็เวลาจับได้นะครับรับสารภาพ ครับ
โทษประหารก็จะเป็นโทษจำคุกตลอดชีวิต
จากตลอดชีวิตก็แปลงออกมาเป็นโทษจำคุกห้าสิบปี
นะครับ เพราะว่ามันมีสองเจตนาที่พูดไว้ตั้งแต่แรกนะครับ
ว่าเจตนาที่จะไปข่มขืนแล้วก็มีการฆ่าด้วย ครับ

เก้าสิบเอ็ด คือกระทำ ต่างกรรมต่างวาระกัน อย่างนี้นะครับครับ
อันนี้ยังไม่รวมที่มีการลดโทษ
ได้รับพระราชทานอภัยโทษต่าง
แล้วก็จะมีการลดโทษลง ลดโทษลงมาครับ
แล้วก็แต่ละช่วงแต่ละช่วงว่าทำคุณงามความดียังไง
ก็อันนี้เป็นกฎเกณฑ์ของกรมราชธรรมเขา
ส่วนเรื่องของข่มขืนอย่างเดียวนะฮะ

ว่าตัวเองไปข่มขืนเนี่ยมีอาวุธไหม ครับ
ไปเพื่อในการที่จะไปปกปิดอะไรหรือเปล่า

อาจารย์เวลากลางวันกลางคืนมีผลไหมคะ?

ครับก็เป็นเรื่องมีมีผลเหมือนกันครับ ครับ
เป็นการเตรียมการเป็นการเขาเรียกว่าเป็นการตระเตรียม
เป็นการเจตนาที่จะปกปิดอะไรบางสิ่งบางอย่าง

ตรองไว้ก่อนกับเจตนาหรือไม่มีเจตนา
อันนี้ก็กฎหมายก็ต่างกันใช่ไหมครับ
ก็คือการกระทำเนี่ยนะครับมันก็บ่งบอกตามมาตราห้าสิบเก้านะ
คือประสงค์ต่อผลและย่อมเล็งเห็นผลแล้ว
อันนี้จะถามอาจารย์ว่ารวมถึงคนที่เคยก่อเหตุมาแล้ว
พ้นโทษได้รับโทษไปแล้วแล้วกลับมาก่อเหตุซ้ำอีก

ครับอันนี้ก็ศาลก็จะเอานะครับประวัติมาดู ค่ะ
ว่าเคยกระทำความผิดแล้วเขาเรียกว่าบุคคลนี้
เป็นบุคคลที่กระทำความผิดติดนิสัยแล้วครับ ครับ

อาจารย์ครับกฎหมายนี้เราใช้มานานหรือยังครับบ้านเรา

ที่ผ่านมามีการเรียกร้องเรื่องการเปลี่ยนแปลง

ได้ยินก็ตอนนี้ก็บอกประหารสถานเดียวนะ นะครับ อือฮึ
เพราะว่าคำว่ากฎหมายเนี่ยต้องมีสภาพบังคับ ครับ
แล้วก็บังคับแล้วก็ต้องให้มันเข็ดมันหลาบ
ต้องให้กลัวต้องให้สังคมเนี่ยบ้านเมืองอยู่ในความสงบเรียบร้อย
ไม่ใช่ลูกหลานเราอยู่ตรงนี้นะครับแล้วไม่ปลอดภัยเลย
นะครับ อันนี้มันก็ต้องเข้มงวดครับ ต้องเข้มข้นครับครับ

นะฮะข้อกฎหมายในบ้านเราอาจารย์วิเคราะห์ว่ายังไงบ้างฮะ

จริงแล้ว มันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงบ้าง
แต่ว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นเป็นการเปลี่ยนแปลงในเชิงเนื้อหาสาระ ครับ
ใช่ไหมครับเมื่อเร็วๆนี้ก็คือมีการเปลี่ยนแปลง
คือเนื่องจากมันมีการยกประเด็นว่าสามีเนี่ยไม่มีสิทธิ์ที่ข่มขืนภรรยา

แต่ว่าตอนแก้เนี่ยนะครับแก้ไปแก้มาก็แทนที่จะเป็นผู้หญิง
ก็เอาผู้อื่นคือรวมทั้งหญิงและชาย
แล้วก็เปลี่ยนความหมายของคำว่าข่มขืน
ซึ่งเดิมเนี่ยนะครับในในภาษาอังกฤษใช้คำว่า
คือบ้านเราถ้าแปลง่ายสัญญาบ้านคือบังคับให้อมนกเขาเนี่ย
แต่ก่อนไม่ผิดข่มขืนเดี๋ยวนี้มันก็ผิดข่มขืน
อาจารย์พูดตรงเลยนะ ขอโทษนะครับ
บ้านเราก็อาจจะเรียกว่าตุ๋ยประมาณนั้นนะฮะ
แต่กรณีแบบนี้ก็ปัจจุบันก็เข้าข่ายข่มขืนแล้ว
หรือรวมทั้งมันมีบทบัญญัติที่บอกว่า
กระทำต่ออวัยวะเพศของผู้อื่นโดยผู้อื่นไม่ยินยอม
ซึ่งอันนี้เป็นการแก้สาระแต่เราไม่ได้แก้ในเรื่องของโทษ
ใช่ไหมครับ แล้วเรื่องของโทษตอนนี้อาจารย์มองว่ายังไงครับ
จริงเรื่องของโทษเนี่ยนะครับมันก็จะมี

ก็คือแล้วแต่ดุลพินิษฐ์ของศาลท่าน
ว่าดูตามพฤติกรรมความหนักเบานะครับ
หรือที่ท่านอาจารย์วสันว่าเมื่อกี้ก็คือว่า
ทำผิดติดนิสัยไหม นะครับท่านก็เอารับฟังมาหลายๆอย่าง ครับ
แล้วก็พินานะครับลงโทษตามความหนักเบา

กระแสสังคมที่ออกมาเรียกร้องว่าข่มขืนเท่ากับประหาร

กระแสเนี่ยนะครับก็ส่วนหนึ่งนะครับ
ผมเข้าใจว่ามันก็เป็นความโกรธแค้นความเจ็บแค้น
บางคนบอกว่าไม่เกิดกับครอบครัวคุณคุณไม่รู้หรอก
คุณจะมาพูดได้ไงสมมุติพูดแบบนี้นะ
คุณไม่รู้หรอกว่าหัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่ลูกสาว

ในประเทศที่สังคมมันเปลี่ยนแปลงเนี่ยนะครับมันก็จะมีหลายอย่าง
ก็เหมือนกันถ้าเกิดผมบอกว่าเวลาผมไปเดินเนี่ยนะครับ
มันยั่วอารมณ์ผมสมมุติอย่างนี้ใช่ไหมครับ
มันอาจจะมีข้อเรียกร้องเหมือนกันในกลุ่มผู้ชาย

คือในปัจจุบันเนี่ยเขาก็พยายามมองถึงสาเหตุและปัจจัย

คือบางครั้งเนี่ยนะครับคนเราเนี่ยมันระดับการศึกษา
หรือหมายความว่าการคุกคีอยู่ในวงการ
หรืออะไรต่างๆเนี่ยความยับยั้งชั่งใจอะไรต่างๆเนี่ยนะครับมันก็ต่างกัน
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้สิ่งที่มันจะกรอบเกาบางช่วงเนี่ยมันหายไป
แล้วก็จะเห็นว่าบางทีเด็กปัจจุบันเนี่ย
บางทีเนี่ยเขาก็ไม่ได้ถูกอบรมสั่งสอนมาจน

อาจารย์จะบอกว่ามีปัจจัยอื่นด้วย

จะไปข่มขืนเขาไม่ได้ต้องดูชี้ปัจจัยอื่น

ทีนี้มาถามถึงมุมมองของคุณธกรบ้างค่ะ

คุณผู้ชมหลายท่านนะส่งมาผมเห็นละลายเก้าสิบ

ค่ะมุมมองของคุณธกรมองเรื่องนี้ยังไงคะ?

ถ้าสมมุติกฎหมายมันเปลี่ยนแล้วแรงแล้วเนี่ย ค่ะ

คุณทักการมองว่ากฎหมายตอนนี้แรงหรือยัง?

ทำไมมันน่ากลัวขนาดนั้นครับ

ไม่ได้หมายความว่าผู้ก่อเหตุซ้ำจะถูกประหาร

อย่างที่อาจารย์ธนันศักดิ์พูดหรอครับ

เขามีการเลี้ยงดูการอบรมอะไรอย่างนี้

ตอนนี้มีสองสามคำที่มาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้

กฎหมายของประเทศอื่น กฎหมายของประเทศอื่นนะฮะ
เรื่องของจริยธรรมคุณธรรม

อันนี้คุณธนากรพูดแบบนี้เนาะ

ผมก็พยายามช่วยกันดูนะครับว่า
ผมก็ไปดูในกฎหมายต่างประเทศนะครับ
ว่าปัจจุบันมันมีไหม

ก็คดีข่มขืนเนี่ย

ก็ยังจะไม่มีการประหารนะครับ

ก็คงมีจริงประมาณเกือบสิบประเทศ
ที่ยังคงไว้ในเรื่องของข่มขืนและประหาร นะครับ ค่ะ
ก็จะมีกลุ่มของจีน นะครับ ครับ
แล้วก็กลุ่มของประเทศกลุ่มตะวันออกนะครับ

แล้วก็เกาหลีเหนืออันนี้คงไม่ต้องพูดถึงนะครับ

แล้วก็ปัจจุบันก็จะมีสหรัฐอเมริกา

ประหารแต่ว่าของเขาเนี่ยมันมีสองเงื่อนไข นะครับ ค่ะ
เงื่อนไขที่หนึ่งก็คือการข่มขืนเด็ก
เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบสี่ ปีนะครับ
เพิ่งออกมาปี สองพันแปด ก็ประมาณ แปด ปีที่แล้ว

แล้วก็กระทำผิดซ้ำที่ สาม ครั้งขึ้นไปใน

เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าแยกเป็นสองกลุ่ม
มันก็จะเป็นสองกลุ่มลักษณะแบบนี้นะครับ
ที่เหลือก็อาจจะเป็นลักษณะของการให้ดุลพินิจของศาลที่ลงโทษ
แล้วก็เราก็อาจจะมองในประเด็นสิทธิมนุษยชนส่วนหนึ่งว่า
คนเราเกิดมาเนี่ยนะครับอาจจะต้อง ให้เขาเรียกอะไรนะ

แต่เดี๋ยวเราต้องพักช่วงเวลานี้ไว้สักครู่เดียวนะคะ
แล้วก็เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันต่อกับรถปลดทุกข์ค่ะ
ทางอาจารย์ธนศักดิ์ให้ข้อมูลมาว่า
ก็มีบางประเทศมีบางพื้นที่นะฮะ
ที่โทษของการข่มขืนก็คือการประหารชีวิตอย่างเดียว
ไม่มีการให้อภัยกันต่อไปนะครับ
แต่ว่าบ้านเรานักสิทธิมนุษยชนก็บอกว่า
หรือว่าบ้านเราก็ต้องคำนึงถึงจริยธรรมคุณธรรมสิทธิของผู้ต้องหาด้วย
ดังนั้นก็ยังไม่ต้องใช้โทษประหารถึงขนาดนั้น

พอเป็นข่าวใหญ่ทีคนก็ออกมาเรียกร้องนะคุณธกร

ทีนี้มันก็เลยกลายเป็นประเด็นว่าเวลามีคดีใหญ่
ที่เป็นที่สนใจของสังคมทีนึง

แต่ว่าเหตุผลของบางกลุ่มบางนักสิทธิมนุษยชน
เขาก็บอกว่าทั่วโลกเขาก็ยกเลิกประหารไปแล้วนี่

ถูกต้องไหมฮะแต่แต่ก็มีเหตุที่บางพื้นที่ก็มีประหารบาง

ผมคิดว่าถ้าการประหารมันทำได้ยาก
หรือว่ามันดูโหดร้ายไปนะครับ
เมืองพุทธที่ผุดผุดโผล่ๆกับเรื่องพวกนี้นะฮะ ค่ะ
ผมคิดว่าถ้าการประหารมันเกิดขึ้นยาก
ก็ขอให้จำคุกเต็มจำนวน ของบทลงโทษ
ไม่มีการลดหย่อน สารภาพไม่มีผล ครับ
คุณสารภาพนั่นคือคุณสำนึกดีสารภาพ
ลดให้อาจจะแบบเหลือการขังเดี่ยวน้อยลงหน่อย
หรือว่ามันโหดหน่อยก็เอาให้เต็มจำนวน

ถามแต่ถามเพิ่มอีกครับ บอกว่าเอ๊ะคนไทยให้อภัยกัน คือให้มันเกิดความน่ากลัวขึ้นนะ

การให้อภัยเกิดขึ้นเมื่อ ครั้งแรกที่ที่นายชาตรีทำครับอือฮึค่ะ
และเกิดอะไรขึ้นครับกับการให้อภัยของสังคมกับกฎหมาย
กฎหมายให้อภัยเขาเขากลับออกมา

เต็มจำนวนโทษย้ำกันอีกสักครั้งฮะ
ข่มขืนไม่ได้ฆ่าหรือว่าไม่ได้ฆ่าและข่มขืน
แต่เป็นคนข่มขืนทั่วไปเนี่ย โทษเท่าไหร่นะฮะอาจารย์ ครับ
โทษมันข่มขืนแล้วฆ่าก็โทษประหารชีวิตอยู่แล้วครับครับ
แล้วก็ฆ่าและข่มขืนก็โทษประหารชีวิตนะครับ

สองแปดเก้าวงเล็บหกวงเล็บเจ็ดนี่

ข่มขืนอย่างเดียวก็แล้วแต่ละกรรมไปครับ

ถ้าข่มขืนเด็กยังไม่เกินสิบห้าเนี่ยนะครับ ครับ

ถ้าข่มขืนคนที่มีอายุบรรลุนิติภาวะแล้วก็อีกโทษหนึ่งครับ
อาจารย์แล้วอย่างเวลาที่กลับมาก่อเหตุซ้ำอีก

ครั้งที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ บวกเข้าไปเลยครับ ค่ะ ครับ

แล้วพ้นโทษออกมายังก่อเหตุอีก

คือโทษสูงสุดเนี่ยเวลาการการลงโทษต่างกรรมต่างวาระเนี่ยนะครับ
โทษเขาบอกว่าจะลงได้ไม่เกินห้าสิบปี

พอโทษบวกกันยังไงกี่วาระกี่อะไรก็แล้วแต่
สูงสุดเนี่ยจะได้ไม่เกิน ห้าสิบ ปี

ข่มขืนอย่างเดียวในการกระทำครั้งแรกด้วย
คุณเลือกแล้วกฎหมายออกมาแบบนี้แล้ว

เต็มจำนวนเป็นการทดลองใช้กฎหมายก่อนก็ได้ฮะ
เอาเป็นแบบเป็นโมเดลเล็กบางจังหวัดก่อนก็ได้
แล้วถ้าเต็มเต็มจำนวนของประหารชีวิตแล้วฮะก็ยังเรียกร้องให้เต็มจำนวนคือประหารชีวิตอยู่ไหมฮะ ถึงนั่นคือคุณเลือกแล้วอะ ค่ะ คุณธกรคะ จากที่เรามี
การออกมารณรงค์ออกมาเรียกร้องกันกลุ่ม คนที่เห็นด้วยกันกับเราเนี่ย แนวทาง ที่เราพูดคุยหรือว่าความพยายามต่อไปในการที่จะรณรงค์เรื่องนี้เป็นยังไงต่อคะ ครับมีแค่ไหนฮะ ก็อยากให้คือทุกทุกคนที่เห็นด้วยนี่ก็อยากจะให้มันที่สุดของของกฎหมาย
ที่มันมีบทลงโทษอยู่อยากให้ถึงที่สุด
เพราะมันไม่ถึงที่สุดสักทีมีการลดหย่อนสารภาพ
ลดหนึ่งลดครึ่งหนึ่งเป็นนักโทษชั้นดีลดลดลดลด
ติดจริงอย่างคนล่าสุดนี้ปีกว่าเอง
ปีกว่าเขาออกมาติดจริงแค่ปีกว่า
ออกมาฆ่าทำร้ายครูคนนึงไปแล้วอะ ครับ
แล้วถ้าที่สุดนั้นมันจะเป็นตัวอย่างให้สังคมได้หรือครับ?

มันจะไม่ใช่แค่คำถามในการบนโต๊ะนี้เท่านั้น
มันจะเกิดคำมันเกิดคำตอบขึ้นจริง ๆ ว่า

เทียบสถิติเทียบคดีเทียบได้เลยว่า
มันลดลงหรือมันมากขึ้น ครับ

ถามอาจารย์ถ้าสมมุติเกิดว่ามองในเรื่องแบบแบ่งรับแบ่งสู้นะ
กรณีที่ไม่ใช่การประหาร
วิธีการอื่นของประเทศอื่นที่เขาใช้กัน
อย่างเช่นฉีดยาให้ฟอบ้างแหละ
อะไรพวกนี้มันสามารถเอามา ปรับกับบ้านเราได้ไหมคะ เราเลือกมาใช้ได้ไหมฮะเอ่อผม

เพื่อให้คนอื่นเห็นตัวอย่างว่าเฮ้ยเราก็ไม่กล้านะครับ
แต่ปัจจุบันเนี่ยบางทีเขาก็มองว่า
บางครั้งมันลงโทษมันมีหลักปรัชญาในเรื่องของการแก้ไขฟื้นฟูด้วย
เพราะฉะนั้นประเด็นปัญหาก็คือว่าเราจะเอาอะไรเป็นตัวตั้ง

ถ้ามันข่มขืนฝ่ายเดียวแล้วใช้กำลังชัดเจนเนี่ยอย่างนี้มันอาจจะมี
แต่ในบางกรณีเราก็ต้องมองว่า
อย่างที่ผมบอกว่าข่มขืนบางทีมันใกล้ตัว
หรือบางครั้งเองมันอาจจะเป็นลักษณะของ

มันก็อาจจะมีคนแสวงหาประโยชน์
ก็เอาโทษตรงนี้ไปข่มขู่เพื่อเรียกเงินบ้าง

ถ้ากระบวนการยุติธรรมมันยังไม่มีประสิทธิภาพถึงขนาดร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับ
มันก็ต้องมีการวิ่งเต้นมีอะไรต่าง
ทำไมฟังแล้วปัจจัยซับซ้อนมันเยอะจัง

จริงแล้วกฎหมายเรื่องของโทษในการเอาผิดคนที่ก่อเหตุข่มขืน
มีความชัดเจนอยู่แล้วว่าจะต้องลงโทษกี่ปี
หรือว่าลงโทษสูงสุดประหารชีวิตอย่างไกล
แต่ว่ามันมีปัจจัยซ้อนอยู่ในเหตุที่ศาลจะต้องพิจารณาเยอะเลยนะครับ
บ้านเราก็เลยที่ผ่านมายังไม่มีการประหารชีวิตสำหรับผู้ที่ข่มขืน
ถามความเรื่องราวของความรู้สึกของญาติ
หรือว่าคนที่ใกล้ชิดกับผู้ที่ถูกข่มขืน
อย่างกรณีล่าสุดของคุณครูที่แก่งคอย

คนใกล้ชิดกับคุณครูเขาด้วยเป็นยังไงบ้างทุกคน
ทุกคนเศร้าอะครับ ผมไปผมลงรถ
แต่ว่าก็ทุกคนรู้ว่าผมจะไป
ผมโพสต์ในเฟซบุ๊คส่วนตัวก่อนว่าผมจะไปที่แก่งคอยนะ

มีคนรอยื่นน้ำมีคนมารอผม
ทุกคนยินดีที่ว่ามีมาแล้วก็มาเห็นใจคนแก่งคอย
ครับ เพราะคดีแบบนี้คนที่แก่งคอยไม่เคยเจอ

รถตู้ที่ผมไปจากอนุสาวรีชัย

จอดปุ๊บก็ลงเดินเข้าโรงเรียนเข้าไปหาท่านพบท่านผ
เพราะเหมือนท่านเตรียมท่านรู้อยู่แล้วผมจะมา

ก็อยากจะคุยด้วย ท่านว่ายังไงกันบ้างฮะ ใช่ท่าน
ท่านบอกว่าครูอิ๋วเป็นคนที่สู้แข็งแกร่ง
แล้วผมก็เสนอว่าวันนี้ผมมารบกวนเลยว่าผมจะขอเข้าไปพบน้อง
ชั้นที่คุณครูอิ๋วท่านเป็นครูประจำชั้นอยู่
ก็ตอนนั้นไปตอนเที่ยงก็พอผ่านพักเที่ยงไปพอช่วงบ่ายผมก็ขึ้นไปที่ห้อง
ขึ้นไปภาพที่เห็นก็คือน้องๆกำลังทำพวงหลีด
ทำพวงหลีดกระดาษ ให้กับคุณครูอยู่ ครับ

ผมก็ถามน้องๆว่าคิดถึงครูไหม อืม
น้องบอกคิดถึง และถ้าวันหนึ่งไอ้พวงหลีดกระดาษที่น้องทำเนี่ย
ตอนนี้ความคิดถึงของน้องๆคือพวงหลีด ที่ร่วมมือกันทำ ครับ
แต่วันหนึ่งถ้ามันเปียกฝน มันหายไป มันเปื่อยสลายลง
ความคิดถึงมันจะจบอยู่แค่ตรงนี้เหรอ

น้องๆสามารถเปลี่ยนความคิดถึงคุณครูอิ๋วเนี่ยเป็นอย่างอื่นได้ไหม

ผมก็ถามจี้ไปที่คนผายมือที่คนถ้าถ้า
ถ้าถ้าให้คิดถึงครูอิ๋วเป็นอย่างอื่นได้ไหม
จะเป็นเด็กดีค่ะ จะตั้งใจเรียนค่ะ
ผมจะสู้ครับ ผมจะเป็นคุณครูเหมือนครูครับ ครับ โอ้โห

แล้วผมพูดนี่ความจริงหมดเพราะผมไลฟ์สดผมอัดวีดีโอไว้หมดเลย
ผมผายมือให้น้องทุกคนตอบพยายามตอบมาว่า
ถ้าวันหนึ่งไอ้ความคิดถึงมันหยุดอยู่แค่นี้เหรอ

คือที่ผมตั้งใจไปเพื่อไม่อยากให้น้องพวกนี้อยู่ในฝันร้ายว่า
เฮ้ย คุณครูก็สอนเราอยู่ดีๆ นี่
แล้วคุณครูก็เป็นครูดี
แต่วันหนึ่งทำไมคนดีอย่างครูที่สอนเราโดนแบบนี้ล่ะ

ผม ก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรตอนนี้คุณครูก็ยังเป็นคุณครูอยู่ครับ
แต่ไม่ได้สอนแค่ห้องนี้

สอนให้รู้จักสังคมรู้จักการเปลี่ยนแปลง

นั่นแหละครับนั่นคือจิตใจของคนที่
อย่างที่บอกไปว่าถ้าคุณไม่ใช่ญาติ
คุณไม่รู้หรอกว่าความรู้สึกเขาเป็นยังไงบ้างใช่
ดังนั้นคนที่เป็นญาติหรือคนที่รู้สึกว่าเจ็บแค้นแทน
ก็จะออกมาเรียกร้องให้เท่ากับข่มขืนเท่ากับประหารอยู่อย่างตอนนี้นะครับ
อาจารย์ธนันศักดิ์ครับ
สรุปแล้วอาจารย์มองเรื่องของกฎหมายการข่มขืนบ้านเรายังไงอีกฮะ

คือผมพยายามพูดเสมอว่ามันเป็นปลายเหตุ

จริงแล้วในความรู้สึกจริงเนี่ยผมก็รู้สึกเสียใจนะครับ

แต่จริงอยากจะให้เปลี่ยนกระแสความโกรธแค้น
ไปเป็นพลังในเชิงในเชิงสร้างสรรค์เชิงช่วยกันป้องกันดีกว่า
อย่างเช่นโอเคเปลี่ยนจากพลังโกรธแค้น
ช่วยกันดูแลหรือว่าตรงไหนที่มันลกล้างว่างเปล่านะครับ
ช่วยกันป้องกันหรืออาจจะช่วยกันเอากลางคืน
ลูกหลานเราไปเรียนกลับมากลางคืนช่วยจัดเวรยามออกตรวจ
อย่าอย่าไปมองว่าธุระไม่ใช่สมมุติอย่างนี้
ผมมองการป้องกันน่าจะเป็นสิ่งที่ทำได้

มันอย่างนี้คือถ้าเราพยายามที่ป้องกันและตัดโอกาส
ของคนกระทำความผิดให้มากที่สุดเนี่ยนะครับมันก็เป็นเหตุการณ์
ซึ่งถ้าสุดท้ายจริงถ้ามันไม่ได้จริง
คนถามว่าถ้าป้องกันโอ้โหป้องกันทั้งหลายทาง
กลายเป็นภาระของสังคมในการต้องมาทำแบบนี้
ตั้งข้อกฎหมายไปเลยไม่ดีกว่าเหรอประหารเลย

มีมีบางประเทศเนี่ยออกออกเป็นพระราชบัญญัติมาโดยเฉพาะนะครับ

มีพระราชบัญญัติในเรื่องเกี่ยวกับบางเรื่อง

แล้วก็ไปยึดทรัพย์ไปอะไรสมมุติอย่างนี้นะครับ
เมื่อเร็วนี้นะครับก็ไปดูปรากฏว่าฟิลิปปินส์เขาออกกฎหมาย
นอกเหนือจากกฎหมายอาญานะครับ
แต่ว่าเขาก็พยายามดูในเรื่องของส่วนใหญ่
ก็เอาเป็นเรื่องของลักษณะของการเป็นแก๊งหรือโทรมหญิง
ซึ่งบ้านเรามันก็มีกฎหมายบางส่วนอยู่แล้ว
แบบนั้นเนี่ยเขาให้ประหารเลยหรือในอินเดียก็พยายามจะทำอย่างเงี้ย
แต่อันนี้ไม่ได้หมายความว่าเราจะดูว่าของเขาดีไปหมด
นะครับแต่ว่าเราเห็นว่าความเคลื่อนไหวเขาก็มี
นะครับในในลักษณะของทางกฎหมาย ครับ
แต่ผมมองว่าจริงแล้วในข้อเท็จจริงโดยปัจจุบันเนี่ย
ผมก็ยังมองว่าการช่วยเหลือกันในหลายสังคมเนี่ย
ปัจจุบันเนี่ยประเทศอื่นๆใช้ลักษณะแบบนี้เกือบทั้งนั้น
ช่วยกันป้องกันป้องกันครับ คุณธกร ผมคิดว่าการป้องกันมัน
การป้องกันชีวิตผู้หญิงอย่างท่านพิธีกรท่านเนี่ย
คุณอาริยาฮะ ครับ คุณอาริยา
กล้องวงจรปิดตามถนนกับจ้องกล้องกล้องวงจรปิด
ที่มันจับภาพเราตอนขับรถเร็วๆเนี่ยกล้องไหนชัดกว่าครับ
เห็นทะเบียนรถซะขนาด กล้องไหนชัดกว่าครับ
เขาให้ ความสำคัญ กับความเป็นผู้ หญิงหรือ ให้ความสำคัญกับความ กับค่าปรับครับ กล้องวงจรปิดที่ถนนอืม
อืมจับภาพเลขทะเบียนได้ชัดเจน
แจ๋วมากเลย วิทยากรจะบอกว่าโอ้โหพอจับคนขับเนี่ยทำไมชัดจัง
ก็อย่างที่พิธีกรบอก แต่กล้องวงจรปิดกลางถนนทำไม ให้ความสำคัญกับอะไร กฎหมายจราจร
เข้มข้นกว่ากฎหมายการลงโทษ
หรือเรายัง หรือว่าเรายังพยายามในการป้องกัน ให้ความสำคัญกับคุณอารยา
อันนี้ผมพูดถึงแนวทางการป้องกันนะ ครับ

คืออย่างนี้ครับคือจริงแล้วส่วนหนึ่ง
ผมว่าคนไทยเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือเรามองว่าบางเรื่องธุระไม่ใช่

บางทีแค่เขาบอกว่าเฮ้ยอย่ายุ่งนะเป็นเรื่องส่วนตัวผัวเมีย
เราก็ไม่ยุ่งแล้ว นะฮะซึ่งจริงๆอะมันไม่ใช่ ครับ
นะครับเราก็ต้องเข้าไประงับหรือบางส่วนเราก็ต้องแจ้ง
หรือว่ามีการพัฒนาในเรื่องเทคโนโลยี

เขาใช้เขาบังคับให้รถทุกคันต้องติดกล้องกล้องไอ้ที่เวลาเรานั่งรถ กล้องหน้ารถ
แล้วมันก็ตามได้มันก็คือเป็นเครือข่าย
ก็คือมันก็มีแนวคิดว่าถ้าเราสร้างเครือข่ายเนี่ย

การป้องกันเนี่ยจะแค่รวมตัวอย่างเดียว

หรือบางทีบางแห่งเนี่ยเวลาผู้หญิงเรียนแล้วกลับกลางคืน
เนี่ยเขาก็จะมีคนที่ไปส่งด้วย
ถ้าทำได้ถ้าทำได้จะดีมาก
แต่ถ้ายังทำไม่ได้ก็ยังเป็นคำถามอยู่

สมมุติถ้าเกิดว่ามันเกิดเหตุ

เรื่องข้อกฎหมายตรงๆอย่างเดียว

ครับ เราอยู่ระแวกนั้นได้ยินเสียงหรือเห็น
ถ้าเกิดเราเพิกเฉยเราละเลย

เฉยละเลยเนี่ยมีบทอะไรไหมฮะ?
ครับก็คือเราอยู่กันเป็นสังคมใช่ไหมครับ
ก็เราจะให้สังคมเราที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยนะครับ
ได้ก่อเหตุอย่างนี้แล้วเราเพิกเฉยเสีย

ทำเป็นหูไปนาไปตาไปไล่อะไรอย่างนี้นะครับ
และไม่ใยดีต่อสิ่งต่างที่อยู่ตรงนั้นเลย

นะครับก็เหมือนกับว่าเป็นการยุโยงส่งเสริมหรือเปล่า

อันนี้เป็นปัญหาของสังคมเรา
ครับ นะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีเลย

สังคมก็คือพวกเรานี่แหละต้องช่วยกันสอดส่องดูแล นะครับเจ้าที่ครับ
บ้านเมืองก็น้อย นะครับ ประชาชนเนี่ยต้องเป็นหูเป็นตาเลยครับ แล้วก็โดยเฉพาะผู้ที่ประกอบการนะครับ เช่นเป็นหอพงหอพักเนี่ย สมควรที่จะมีอะไรเพิ่มเติมมาตรการขึ้นมาไหมเพื่อความปลอดภัย นะครับ มีอะไรที่มันที่มันรักษา ความปลอดภัยให้กับผู้ที่อยู่อาศัยหน่อยนะครับ ให้ มันแบบครับอือฮึ ค่ะ ครับอืมครับ ครับ แหม ค่ะ
กลุ่มแล้วก็เจ้าที่ตำรวจก็ต้อง สืบเสาะหน่อยครับก่อนก่อนที่เหตุมันจะเกิดขึ้น นะครับ ทำประวัติไว้เลยครับคือการทำ หน้าที่
ประวัติไว้เลยว่าขอทำประวัติเลย
ที่อยู่หอพักเนี้ย ประวัติไว้เลยว่าเป็นอย่างนี้นะถ้าเกิดมีอะไรขึ้นมาเนี่ยค่ะ ครับ
คือคนที่ถูกทำไปทำประวัติเนี่ยก็ต้องรู้ตัวแล้วใช่ไหมครับ
การทำหน้าที่ของทุกฝ่ายในสังคมนี่สำคัญมาก ใช่ไหมฮะ ครับ ครับ
อาจารย์พูดถึงเรื่องของหอพักหรือเรื่องของห้างร้าน
มันก็มีคดีหนึ่งนะที่ห้องน้ำที่อะไรนะ
สี่แยกบางนา พื้นที่ผมเลย อยู่ท้องที่บางนาเลย เออที่บางนา
คดีนี้พี่พี่ต้องมองว่าต้องประหารไหมฮะ หรือว่ายังไม่ต้องอันนี้
ไม่ฮะอันนี้คือถ้าเป็นสืบแล้วเป็นความผิดครั้งแรก

ผมว่าก็เต็มจำนวน เต็มจำนวนฮะ ยืนยันเต็มจำนวน

เอาเต็มที่ว่าตลอดชีวิตคือ ห้าสิบ ปีก็ ห้าสิบ ปี เต็ม
แล้วถ้าออกมาจนอายุเจ็ดสิบแล้วยังกล้าข่มขืนอีก
ผมว่าอย่าเอาไว้เลยฮะอายุคนอายุเจ็ดสิบเนี่ยฮะ
คือแนวโน้มพิธกรไปในลักษณะถ้าเกิดก่อเหตุซ้ำ

คุณผู้ชมส่งไลน์หน้าจอมาคิดเห็นเหมือนพิธกรเยอะเหมือนกันนะ
เรื่องกล้องวงจรปิดอยากให้แหม ลูก
แต่ว่าวันนี้เป็นแค่การแสดงความคิดเห็นของแต่ละฝ่าย

เพราะว่าในรายการเราคงไม่สามารถที่จะไปทำอะไรได้

ผมไม่อยากให้เป็นค่านิยมปัจจุบันเนี่ย

สิ่งเหล่านี้นะครับอยากให้มีเพิ่มมากขึ้น

แล้วหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็อยากจะให้เข้ามาเล่นตรงนี้ก่อน

เรื่องของกฎหมายต่าง
บ้านเราจะแก้หรือไม่แก้จะพิจารณาหรือว่าใครจะต้องพิจารณา
ขั้นตอนลำดับเขาเป็นอย่างไรครับอาจารย์
ครับกฎหมายนี่นะครับถ้าเราเห็นว่ามันหย่อนยาน
นะครับหรือเห็นว่ามันสมควรที่จะปรับปรุงแก้ไข
นะครับเราก็ต้องปรับปรุงแก้ไข
ครับ นะครับเราเห็นว่าเอ๊ะมันทำไมถึงสถิติ

นะครับเพราะการคำว่ากฎหมายเนี่ย
ต้องมีกฎหมายบัญญัติก่อนให้เป็นความผิดก่อน
นะครับแล้วศาลก็ต้องใช้ดุลพินิษฐ์

แต่มันเจ๋งอยู่แล้วว่ามันไปฆ่าเขา
ไปข่มขืนเขาอย่างนี้ครับ
รับสารภาพยังไงมันก็มีเหตุว่า
มันไม่ใช่เหตุที่ว่าจะมารอได้
อาจารย์เลยอะ โคตรรักอาจารย์

ผมอยากจะกอดมาก ๆ เลย ครับ ครับนั่นแหละ

ของทั้งคุณธกรของทั้งอาจารย์ธนันศักดิ์
แล้วก็ข้อกฎหมายที่ควรรู้จาก

ความคิดความเห็นเรายังรับหน้าจอได้อยู่

ถูกต้องค่ะ รวมถึงคุณผู้ชมจะสามารถปรึกษา
ปัญหากฎหมายได้นะคะโทรศัพท์ไปได้ค่ะ

สายด่วนของสภาธนายความแล้วก็เป็นประจำวันพุธ

เราจะเชิญอาจารย์มาพูดคุยกันในรายการนะคะ
วันนี้ขอบคุณทั้งสามท่าน ขอบคุณทั้งสามท่านครับให้โอกาส